เสียหลักไปชนท้ายรถกระบะบรรทุกหมู
หมูตกมาเกลือนถนนทั้งหมดหกตัวนะฮะ
แล้วก็คนที่ขับคนที่นั่งมาบาดเจ็บทั้งหมด
สามคนด้วยกันนะติดตามเหตุการณ์นี้นะฮะ
ภาพนี้เห็นไหมฮะกล้องวงจรปิดจับภาพได้พอดี

นะฮะกระบะครับคุณผู้ชมบรรทุกหมูมาวิ่งอยู่เลนซ้าย
จู่รถเก๋งขับตามมาไม่รู้ยังไงฮะพุ่งชนท้ายอย่างแรง
นะฮะทำให้หมูที่อยู่ในอ่าท้ายกระบะเนี่ยนะฮะ
ท้ายกระเด็นตกลงมาอยู่บนถนน
นะฮะแล้วอ่ารถกระบะบรรทุกหมูเนี่ยพุ่งไปชนกระบะอีกคันนึง
ซึ่งวิ่งอยู่เลนขวาทำให้ทั้งสามคันพลิกคว่ำ
คนละทิศคนละทางเห็นไหมฝุ่นตลบอบอวนเลยโอ้โหนี่ฮะ
แรงใช้ได้ เออเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนอ่า
หมายเลขสองศูนย์หนึ่งครับนะฮะสายชายภูมิสี่คิ้วนะครับ
บ้านหนองย่าข้าวนกนะฮะตำบลละหารอำเภอจตุรัสนะฮะ
จังหวัดชายภูมินะครับที่เกิดเหตุอย่างที่บอกไปมีรถเก๋งหนึ่ง
เนี่ยทะเบียนหนึ่งสามเจ็ดสองเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นกระบะสองคันนะฮะ
ก็มีอีซูซูสีบรอนทะเบียนผอพึ่งผอพึ่งเก้าเก้าหกศูนย์นะฮะ
ทะเบียนจังหวัดนครราชศรีมาอันนี้คันนี้บรรทุกหมูมา
นะรถเก๋งเห็นไปแล้วนะฮะแล้วก็ทริทันสีขาวทะเบียนกไก่ท้อทหารคันนี้ฮะ
หกสี่สี่ ชัยภูมินะทั้งหมดก็สามคนบาดเจ็บสามคนเช่นเดียวกัน
นำตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลนะหลังเกิดเหตุก็ต้องนำรถสามคันนี้
ไปไว้ที่โรงพักก่อนนะฮะแล้วก็รอสอบปากคำคนขับรถเก๋งนะฮะ
เพราะว่าเขาก็บาดเจ็บเดี๋ยวรอให้การดีขึ้นแล้วก็จะไปสอบประคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
เพราะว่ารถเก๋งเป็นคันแรกที่ไปชนท้ายรถกระบะบรรทุกหมู
รถกระบะก็ไปชนต่อกับอีกคันหนึ่งนะครับขับรถก็มีสติแล้วก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุกันด้วย